แต่ตรงนี้ได้ข้อสรุปแล้วไม่รู้ว่าท่านเห็นคลิปกันบ้างหรือยัง
เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งกับคุณป้าข้างบ้าน คือเจ้าของคลิปบอกคุณป้าเนี่ย
โอ้โห เลี้ยงสุนัขเอาไว้แล้วเสียงมันดังมันเห่าจนแบบเธอไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ค่ะ แถมล่าสุดสับไก่แบบ เสียงดังอีก ค่ะ
จนต้องแบบไปโวยกันนะฮะไปดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ หมาเห่าเสียงดังป้าก็ไม่เคยมาพูดมาขอโทษอะไรใครเลย คนอื่นเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน ถ้าไม่สุดจริงๆไม่
มีใครว่าป้าเลย หนูออกไปคุยถามป้า ป้ามาดูหมาหน่อยถ้าป้าดูแลไม่ได้ป้าไม่ต้องเลี้ยงหนูบอกป้าดีๆอย่างนี้แล้วนะ หนูออกไปคุยกับป้าตั้งกี่รอบป้าเคยออกมาไหม ไม่เห็นอะไรหนูเรียกตั้งหลายครั้งแล้วป้าป้าออกมาดูหมาหน่อย ป้าไม่เคยออกมา ทุกวันหยุดหนูไม่เคยได้หลับได้นอน ไม่สบายก็ต้ก็ไม่เห็นก็บอกแล้ว องทนอยู่อย่างนี้
นี่ฮะมันด้วยความอัดอั้นตันใจนะ
คือไม่ไหวแล้วต้องแบบพรั่งพรูออกมา
บอกตั้งหลายรอบแล้วทำไมแบบไม่ดูให้หน่อยไม่ยอมคุยกัน
คือเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าคุณป้าข้างบ้านเนี่ยเลี้ยง
สุนัขเอาไว้นะฮะเป็นสุนัขพันธ์ชีวาว่านะครับ มันเห่ารบกวนแบบโอ้โหอย่างรอบล่าสุดเนี่ยคือตั้งแต่เช้า
นี่วันที่แบบอัดอั้นตันใจเนี่ยอัดคลิปเลยเนี่ยก่อนจะโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย
แล้ววันนั้นเนี่ยไปเจอแรงบวกเข้าไปอีกคือป้าแกทำกับข้าวสับไก่เสียงดังเหลือเกิน
ดังแบบ ผสมกับเสียงหมาเห่า
เธอไปถามดีแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดจาไม่ดีใส่
แล้วอัดอั้นตันใจมานานก็เลยเหมือนกับในคลิป
เลยตะโกนแบบโวยวายกันเลยทีนี้
หลังจากเกิดเรื่องนะฮะมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ
คุณป้าโทรไปบอกลูกชาย
ลูกชายมาถึงทะเลาะกันอีกตะโกนด่าข้ามรั้วกันอีกรอบนึง เสียงดังขนาดนี้ ยังไง อะไร ก็มันเสียงดัง
หนูไม่ได้นอนหนูออกมาถาม หนูถามว่าป้าทำอะไร ไหนเราพูดหน่อยสิเสียงดังไงถ้าทำกับข้าวเนี่ย พูดดีๆได้ไหม ฮะไหนดูหน่อยสิไม่เคยไม่ได้เห็นหน้าแล้วเนี่ย ไหนเป็นยังไงเสียงดังยังไง ค่ะ หนูถามว่าป้าทำอะไร ป้าบอกป้าทำกับข้าว

อ่าทำกับข้าวแค่เนี้ยคุณเขียนมาสอนอะไรกันนักกันหนา
เออเห็นไหมป้าแกบอกแกทำกับข้าวอะ เออ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบทสรุปนะฮะ

เอาฝั่งคุณป้าก่อนนะ ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเขาสับไก่
เพราะเราไปคุยกับคุณป้ามาแล้วนะครับ
คุณป้าที่อยู่ข้างบ้านนะครับนี่เป็นหมู่บ้านที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ก็คุณป้านุชรีนะฮะอายุห้าสิบแปดปี
ป้าบอกว่าไอ้เหตุการณ์ตามคลิปนี่ไงเห็นไหม
ป้ากำลังทำกับข้าวกำลังสับไก่อยู่
เสียงมันอาจจะดังบ้างแต่มันไม่นานนะ
สับไก่แค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ
ปกติก็ช่วงนี้แหละช่วงสายสายเที่ยงเนี่ย
ซึ่งช่วงนั้นก็เพื่อนบ้านเขาออกไปทำงานแล้วนี่

วันนั้นป้าไม่รู้จริงว่าเขาอยู่บ้านเขาไม่สบายเขาอยู่บ้าน
แล้วเขานอนไม่ได้ อันนี้เรื่องสับไก่นะ
ส่วนเรื่องเสียงหมาเห่าเสียงดัง
ป้าบอกป้ายอมรับป้าเลี้ยงหมา
แล้วป้าไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อนด้วย
ป้าเลยไม่รู้ว่าเวลามันเห่าต้องทำยังไงให้มันเงียบ

สุนัขบางพันธุ์เขาก็จะเห่าเก่ง

บอกป้าหน่อยป้าไม่เคยเลี้ยงหมา
อาจจะต้องฝึกตั้งแต่เด็กส่งไปโรงเรียนโรงเรียนสุนัข

ก็ป้าไม่รู้ว่าป้าต้องทำยังไง

นี่ฮะแล้วลูกชายเนี่ยเพิ่งได้มาหนึ่งเดือน
ทุกครั้งเวลามันเห่ามันอยู่แถวหน้าบ้านใช่ไหม
ป้าก็จะเอามาที่ในบ้านที่มีกรงอยู่

มันก็เลยเห่าอยู่แถวหน้าบ้านเขาก็รบกวนเพื่อนบ้าน
ทีนี้พอถามป้าว่าเออทำไมมันเห่ามันเสียงดงเสียงดังอะ
เพื่อนบ้านไง มันเลยเห่า เอ้าโลกแตกหนักกว่าเดิมอีกค่ะพี่อุ๋ยค่ะ เออเอาลองฟังป้าแกหน่อยนะฮะ หมานี่มันเป็นหมาของลูกป้าก็ไม่อยากจะเลี้ยงหรอก
ลูกมันเอามาให้ เออก็เลยต้องเลี้ยงแต่ก็ไม่รู้ว่าเลี้ยงเป็นไม่เป็นที่มันเห่าเสียงดังอะแต่เขาบอกป้าก็คอย คือคอยไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้าน
นี่มันเห่าแมวของเพื่อนบ้าน

วิธีการทำให้ให้มันหยุดเห่านะฮะ
ลองไปเลือกสรรไปช็อปเอาดูกันแล้วกันนะ
เอาฟังทางฝั่งของหญิงสาวเจ้าของคลิปหน่อยนะครับ
สาวข้างบ้านของคุณป้านะฮะเจ้าของคลิปนะครับคุณอินทุออน
อายุยี่สิบหกปีนี่น้องอินทุออนนะครับ
บอกว่าตั้งแต่ป้าข้างบ้านได้สุนัขมาเลี้ยงเนี่ยโอ้โห

ช่วงแรกตอนที่สุนัขเห่าเสียงดัง
พอออกไปเตือนป้าก็เก็บหมาเข้าบ้านให้
แต่พักหลังพอออกไปเตือน
บ้านป้าไม่มีใครออกมาเลย
ไม่สนใจเลยปล่อยหมาเห่าเสียงดังอยู่นั่นแหละ
จนบางทีเนี่ยมีเพื่อนข้างบ้านเขาทนไม่ไหวอีกหลังนึงนะ
เขาต้องไปเอาหมาของป้าเนี่ยเก็บเข้ากรงในบ้านให้เอง
เนี่ยจนแบบคนในระแวกเนี่ยเขาเอือมระอาหมดแล้ว